ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่กันแล้ว
วันนี้หมอไก่พอพาทินีของเราจะมาพูดถึงเรื่องของ
ราศีไหนที่มีแววค้าขายแล้วจะเป็นเศรษฐีในช่วงนี้นะคะ

สวัสดีค่ะ หมอไก่มาแล้วสวัสดีครับหมอไก่ครับ
วันนี้หลายคนรอคอยอยู่ไม่ได้มามือเปล่าเห็นไหมคะ

แนะนำหน่อยค่ะวันนี้พกอะไรมาด้วยคะเนี่ย
อันนี้เนี่ยเป็นวัตถุมงคลมาจากเมืองเก่าเลยนะคะ
พระนครศรีอยุธยานะคะ

ชิ้นแรกเนี่ยก็คือจะเป็นพระผงนางพญา

แล้วก็จะมีผ้าห่มองค์หลวงพ่อโต

เรียกได้ว่าโอ้โหได้ไปคือโชคดีมาก

ได้รับการคัดเลือกตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
ก่อนอื่นเลยเราจะมาพูดถึงเรื่องของราศีที่
มีแววว่าค้าขายแล้วจะได้เป็นเศรษฐี

ได้ไหมคะมีราศีไหนบ้างคะหมอไก่
กลุ่มราศีที่แบบว่าดวงดีมากในเรื่องของการค้าขายนะคะ
ถ้าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเรียกว่าเห็งปังเลยนะคะ อุ้ย

ค่ะกลุ่มราศีทวารเนี่ยก็จะมีสี่ราศีด้วยกัน ค่ะ
ก็จะมีชาวราศีเมษชาวราศีกรกฎ
ชาวราศีตุลก็ชาวราศีมังกร

ได้ค่ะพื้นฐานเนี่ยดวงชะตาของชาวราศีพวกสี่ราศีนี้นะคะ
เขาเรียกว่าเป็นราศีที่กล้าได้กล้าเสีย
เขาเรียกว่ามีคุณสมบัติของการที่แบบจะเป็นเจ้าของกิจการ

ไม่ค่อยย่อท้อต่อความยากลำบาก

ใช่ก็คือทำตลอดเลย

ราศีเมษชาวราศีเมษเนี่ยโอ้โหในช่วงนี้
งานเยอะงานถล่มมีงาน ถาโถมเข้ามาเรื่อย นะคะ อืม ค่ะ
เรียกว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับคนที่แบบว่าทำธุรกิจส่วนตัว

เพราะว่ายิ่งงานเยอะเนี่ยไอ้งานเยอะเงินก็เยอะมากขึ้นด้วย

เรียกว่าดีมากเขาเรียกว่าจะมีโอกาสทางการค้าเข้ามา
มีลูกค้าเข้ามาเยอะช่วงนี้นับเงินจนแบบนิ้วเคล็ดเลย

แล้วในช่วงนี้ชาวราศีเมษอาจจะมีในเรื่องของการปรับปรุง
เปลี่ยนแปลงกิจการให้มันดียิ่งขึ้น
มีพัฒนามีเพิ่มสาของสาขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างบางคนจากเดิมอาจจะขายเฉพาะหน้าร้าน
นะคะแต่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนไปเป็นในเรื่องของการขายของออนไลน
ไลน์ด้วยคือเพิ่มเติมขยายช่องทาง
ใช่ค่ะมีการปรับเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลย
ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนจากสิ่งธรรมดาให้เป็นสิ่งที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะแต่ว่าอยากจะเตือนชาวราศีเมษสักนิดหนึ่งนะคะ
บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าทำงานเพลินทำงานมากไปแล้วระวังทำงานจนเดี้ยง

ระวังเกี่ยวกับเรื่องของแบบสุขภาพมีปัญหาทำงานมากเกินไป
ทำจนแบบว่าไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง
อาจจะต้องหาเวลาดูแลสุขภาพนิดนึงแบ่งเวลาบ้างอย่ามัวแต่ทำงานมากไป ค่ะเออ
ยังไงช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีสำหรับการที่จะลงทุนหรือขยายกิจการอะไรแบบนี้อยู่แล้วยังไง
อย่าลืมดูแลสุขภาพพักผ่อนด้วยนะคะ
สำหรับราศีเมษนี่ดวงดีนะแล้วราศีต่อไปก็คือราศีกรกฎนะคะยังไงบ้างคะ

คือเกิดมาเพื่อทำการค้าขาย ประกอบกิจการส่วนตัวเนี่ยเรียกว่าเป็นอาชีพที่เหมาะมากค่ะ
เรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยดีมากเลยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าในช่วงนี้ทำธุรกิจเนี่ยคือจะมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงาน
แล้วดวงของชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกว่าต้องเป็นเจ้าคนนายคน
ใช่ค่ะต้องมีลูกน้องบริวารถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะทำงานอยู่ในองค์กรทำงานประจำ

ใช่ต้องมีลูกน้องบริวารแล้วลูกน้องจะรักเขาด้วย
เพราะว่าเขาพื้นฐานดวงเป็นคนจิตใจเมตตา
เป็นคนรักลูกน้องเป็นคนที่แบบไม่ดูถูกคน
สามารถเข้ากับคนได้ทุกระดับทุกชั้นชน
นะก็เลยแบบว่าทำงานได้ดีมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน
ก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วราศีกรกฎนี่มีเกณฑ์ความเจริญก้าวหน้าทางการงานยังไงบ้าง?
การงานดี มากก็อย่าง ที่บอกไปว่ามีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงาน ค่ะ ค่ะ

ใช่ค่ะอาจจะเป็นการขยายธุรกิจหรือว่าการปรับปรุงอะไรบางอย่างที่ทำให้มันดีขึ้นนะคะ
แต่ว่าชาวราศีกรกฎต้องทำใจอย่างหนึ่งคือ
เวลาที่งานดีมากมันก็มักจะมีคู่แข่งมีคนอิจฉา
บางทีทำธุรกิจอาจจะมีคนทำตาม

ก็ต้องทำใจแต่ก็ต้องทำให้ของตัวเองดีมีคุณภาพเข้าไว้
ใช่ค่ะ ใช่ไหมก็คืออาจจะมีคู่แข่งบ้างมีศัตรูบ้างมีแบบอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆ
แต่ให้เราหนักแน่นกับงานของตัวเราไว้นะคะดีที่สุดนะ
อีกหนึ่งราศีก็คือราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลเนี่ยเรียกว่าถ้าทำการค้าทำธุรกิจเนี่ยดี เข้าทางเลยนะ ค่ะ
เพราะว่าจะมีลูกค้าประจำเยอะนะไม่เน้นลูกค้าขาจรเน้นลูกค้าขาประจำ นะคะ อ๋อ
เพราะว่าเขาติดใจเจ้าของร้านเหรอ เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมคะ เกี่ยวนะคะ
เกี่ยวเพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยเขามีเสน่ห์ใน เรื่องของการทำการ ค้านะคะเขาเป็นคนที่ดูแลลูกค้าดี เทค แคร์ดีนะเป็นคนที่เอาลูกค้านะแล้วเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่ค่อยเอาเปรียบลูกค้า อ๋ อ ค่ะ เออ อ๋อ
มาใช้บริการมาซื้อของบ่อย คุณเคยแบบมีร้านประจำ
ไหม เออ มี มี ก็พ่อค้าหล่อแม่ค้าสวยเนี่ยผมว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะเออ แม่ค้าสวย อ๋อ อาจจะได้เปรียบใช่ไหม ก็คือเรื่องของราศีตุลเนี่ยเรื่องของกิจการก็จะดีหน่อยในช่วงนี้ใช่ไหมคะหมอไก่ อ่าใช่ค่ะอย่างในช่วงนี้เนี่ยการงานเนี่ยเรียกว่า มั่นคงมากขึ้น นะคะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีช่วงสวิงขึ้น ขึ้นลงลงบางช่วงขายดีบาง ช่วงขายไม่ดีบ้าง ค่ะ อืมอืม ค่ะ

จะเริ่มมีความเสถียรมากขึ้น อ่าใช่ค่ะแล้ว อาจจะมีในเรื่องของการปรับมั่นคงขึ้น อ๋อ
เกี่ยวกับสถานที่การทำงาน อ่าเช่นเหมือนกับว่าร้านค้าเดิมอาจจะดูเก่าไป ก็อาจจะมีการปรับปรุง ทาสี อ่าอาจจะมีการเปลี่ยน location หรือว่าบางคนอาจจะถึงขั้น ยังไง ค่ะ ตกแต่ง ใหม่
ย้ายที่ทำงานหรือขยาย ใช่ขยายที่ทำงาน อางั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี สำหรับราศี ตุลถ้าจะขยับขยายทำกิจการให้มันดูใหม่มากขึ้น อะก็ลองกันดูนะครับไป ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ใช้กันดูได้ ใช่แล้วค่ะส่วนอีกหนึ่งราศีที่อยู่ในเกณฑ์ราศีทวารก็คือราศีมังกร มังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาเขาเนี่ย
เขาเป็นคนที่มีความขยันแบบสุดความ
ขยันแบบที่สุดในสิบสองราศีเลยนะคะแล้ว เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เวลาเจออุปสรรคเขาเรียกว่าพุ่งชนเลยใช่ค่ะโอ้ ค่ะ อืมเป้าหมายมีไว้พุ่งชน เหรอ พร้อมปะทะ เออ อ่านะคะเขาจะมีจุดของความย่อท้อเนี่ยสูงกว่าคนอื่นก็คือคน อื่นอาจจะมองว่าอุ้ยไม่ไหว อ๋อ
และเหนื่อยแบบเปลี่ยน แนวไปทำอย่าง อื่นดีกว่า แต่ชาวราศีมังกรไม่ จะทำต่อไป ใช่มีความมุ่งมั่นมากกว่าชาวบ้านเขา นะคะอืม อืมอืมค่ะ มีความมุ่งมั่น แล้วไอ้ความมุ่งมั่นเนี่ยที่ทำมาตั้งแต่อดีตมาถึงตอนนี้มันกำลังจะส่งผล ความสำเร็จแล้วใช่ไหม อืม อืมอืมอ่าใช่ค่ะนะก็เรียกว่า เป็นอานิสงส์จากสมัยก่อนที่เราอาจ จะเคยแบบว่าทำงานอย่างแบบว่าบ้าคลั่ง ทำงานอย่างตั้งใจมาก นะตอนนี้มันเริ่มแบบว่าปรากฏผลมาแล้วเหมือน เวลาที่เราปลูกต้นไม้ใหญ่ นะตอนนี้เริ่มให้ดอกออกผลแล้วนะ คะอ่า ใช่ในช่วง ค่ะอืม ค่ะ เออครับ ใช่ โอ้โ ฮ
นี้นะคะชาวราศีมังกรเนี่ยเรียกว่าจะมีงานเข้ามาเยอะขึ้น งานใช่งานเยอะขึ้นงานหนักขึ้น เงินเยอะด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ ครับ งานเยอะ เงินก็ต้องเยอะใช่ไหมคะ
ว่ามีโอกาสที่จะมีลูกค้าขาใหญ่ เข้ามา แต่ว่าไม่ จำเป็นต้องไปมองขาเขานะคะเดี๋ยว เขาจะหาว่าชีกอ ค่ะ แต่ เออ โอ้ยอย่าไปมองขาเถอะขาใหญ่ไม่ใช่ขาโต๊ะสนุกเกอร์ อ้าวแต่ทีเนี้ยงานเยอะ มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามา เครียดไหมเครียดไหมเครียดไหม ค่ะ อ่า ค่ะ เออถือว่า เป็นช่วงดี อืม โอ้ เครียดนะคะเพราะว่าชาว
มังกรนะเรียกว่าเป็นราศีที่เหมือนกับว่าเวลาทำงานอยาก จะให้งานมันออกมาดีที่สุด ไม่ใช่ทำงานแบบลวกๆสองทีเสร็จอะไรอย่างเงี้ย นะอยากจะ ทำให้มัน อ่า ค่ะ เออ อ๋อไม่ได้ ไม่ได้ทำเหมือนก๋วยเตี๋ยว เออ โอ้ไม่ได้ ใช่ลวกๆอย่างนั้นไม่ได้ลวกเส้นลวกผัก
แต่ว่ามันเครียดถูกไหมช่วงนี้สำหรับราศีราศีมังกรเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนก็ได้รับผิดชอบงานใหญ่

แต่ว่าจริงไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีอุปสรรคอะไร
แค่งานมันเยอะงานมันหนักแค่นั้นเอง
ก็ผ่อนคลายบ้างเนาะเดี๋ยวจะเครียดเกินไปนะคุณผู้ชม
แต่ว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้บอกอุ๊ยไม่มีราศีเรา
จะทำยังไงดีมีเคล็ดลับในการเสริม
ทำให้การค้าขายเนี่ยดีขึ้นบ้างไหมคะ ครับ อ่ามีนะคะ
ก็คือเป็นเคล็ดลับการจัดฮวงจุ้ย

ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ฮวงจุ้ยอะไรนะคะ
อย่างแรกเลยนะคะที่สำคัญมากก็คือเรื่องของแสงสว่าง

ใช่นะบางทีเนี่ยดิฉันเข้าไปพวกร้านแบบร้านขายของ

ร้านใหญ่นะเปิดไฟอยู่สองดวง
เวลาเข้าไปให้ความรู้สึกเหมือนไปเข้าถ้ำ

ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเวลาที่มันมืดเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะอับโชคในเรื่องของการค้าขาย
หาลูกค้ายากเขาเรียกมันมีพลังหินเยอะ
พลังหยินเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าพลังแห่งความนิ่ง

เวลาที่เราทำธุรกิจทำการค้าเนี่ยเราต้องการให้มันวุ่นวายถูกต้องไหมคะ
มีลูกค้าเข้ามาเยอะถึงจะดี
เพราะฉะนั้นก็คือควรจะเปิดไฟเยอะ

เอาไฟเยอะติดไฟให้มันสว่างมองเห็นไกล
กลให้มันดูไม่มืดไม่ทึม ก็ไม่ต้องถึง
ขนาดไฟรอบร้านหรอก
แต่เอาให้แบบว่าให้ร้านมันสว่าง อ่านะคะ
ให้สังเกตดูนะคะร้านสะดวกซื้อที่เราเข้าเข้ากัน เออ

ฮวงจุ้ยไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรโพยกวย

ไม่จำเป็นเขาทำฮวงจุ้ยแต่เราไม่รู้เอง

สังเกตไหมคะว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำ

ถึงเข้ายากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา

แล้วเรื่องของตำแหน่งประตูนี่ก็สำคัญเหรอคะ

เพราะว่าเวลาที่เราทำการค้าเนี่ย

ในเรื่องของการพูดเจรจานะคะ

ประตูเนี่ยเปรียบเสมือนปาก

ร้านค้าของคุณประตูมันฝืดบ้าง

ตัวกล้องชำรุดเนี่ยมันก็จะหมายความว่า
เวลาที่คุณเนี่ยไปเจรจากับใครเนี่ย
มันจะเจรจา ไม่ค่อย สำเร็จ ติดขัดใช่ไหมคะอ๋อ

ใช่พูดไปเขาก็ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยเอา

แต่ว่าเขาบอกว่าเลิกดีนี้มันมีชัย

คุณต้องการจะไปหาลูกค้าไป เจออะไรที่ ค่ะ

หวังผลว่าจะต้องให้ได้เลยนะคะ

จดไปเลยจดไปเลยนี่วันที่เท่าไหร่บ้างครับ
จะมีวันที่ สิบหก นะคะ
และก็ยี่สิบแปดมีนาคม

หมายถึงว่ามีคนคอยช่วยเหลือ
คอยอุปถัมภ์ให้แบบประสบความสำเร็จได้ง่าย

เอาล่ะเลิกดีก็จดไว้ถ่ายรูปเก็บไว้ได้
วันที่สิบหกมีนานี่น่าจะเป็นเรื่องดีของใคร